มาดูเรื่องนี้นิดนึงค่ะน่าเห็นใจมาก
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดนะคะแล้วก็คุณตาแกจะไม่ค่อยได้ยิน

แกก็ออกมาเดินดูต้นไม้ไม่ได้ยินเสียงรถไฟ
ไม่ได้ยินเสียงหวูดของรถไฟ
ถูกรถไฟเฉียวชนและเสียชีวิตนะคะ

โอ้โหเห็นไฟแลบที่รางรถไฟไหมคะ
คือรถไฟพยายามจะเบรก
จนไฟแลบขึ้นมาแบบนั้นนะคะ
คุณตาท่านไม่ได้ยินค่ะหูไม่ค่อยดี
ไม่ได้ยินเสียงรถไฟแล้วบ้านอยู่ตรงนั้นอยู่ริม ทางเนี่ย อยู่ตรง นี้

ใช่แต่รถไฟมันไม่สามารถเบรกกระทันหันได้อยู่แล้ว
เราก็รู้กันดีเนี่ยแล้วไฟแลบแบบนี้เลย

นี่นะคะก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้แบบนี้นะคะรถไฟ
เป็นรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บางบอนกรุงเทพ
วันนี้เลยช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยสภาพศพคือหัวแตกแขนขาหักนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงผ้าสีดำ
หงายเสียชีวิตอยู่ริมทางรถไฟ
แบบนี้นะคะผู้เสียชีวิตคือนายสุกิตกวินสุขอายุเจ็ดสิบแปดแล้วอะค่ะ
บ้านก็อยู่ใกล้ๆตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ

คุณตาแกก็เดินดูต้นไม้ริมทาง
แล้วก็รถไฟมาแกไม่ได้ยิน
ญาติก็บอกว่าตัวผู้ตายไม่ได้ทำงานอะไร
ก็อายุเยอะแล้วอะค่ะแกก็อยู่บ้านลูกคอยดูแล
ได้ยินไม่ค่อยชัดก็ไม่ได้ยินเสียงรถไฟจริงนั่นแหละ

ตำรวจสอนอท่าข้ามก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไป

แล้วก็ให้ญาติรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ต้นไม้มันก็อยู่ใกล้กับทางรถไฟมากไงคะเห็นไหมคะ